ข่าวใหญ่ของเมื่อวานนี้สำหรับโควิด สิบเก้า นะคะที่ทำให้หลายคนตกอกตกใจแล้วก็กังวล
รวมถึงดิฉันด้วย เมื่อวานนี้พอทราบข่าวแล้วบอกตรงนะว่า ครับ
คือทำใจลำบากที่จะยอมรับอะค่ะ คุณผู้ชมมันมาแล้วค่ะ ฮะ
สายพันธุ์แอฟริกาใต้นะคะซึ่งคุณหมอนะคะบอกว่า
เป็นสายพันธุ์ที่เป็นตัวพ่อใช่ไหมพี่เบิร์ตใช่เออเป็นตัวพ่อแล้วก็เป็นมาเฟียด้วยนะคะ
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูสายพันธุ์ต่างที่เข้ามาในไทยแล้วนะคะ
ตัวแรกเลยสายพันธุ์อูฮันตามมาด้วยสายพันธุ์สหราชอาณาจักร
คือเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นรายงานนะคะ
ว่าคณะแพทย์จากหลายสถาบันแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เก้าคนเนี่ย
เขาออกรายงานสำหรับประชาคมวิทยาศาสตร์เรื่องของการแพร่ระบาดในประเทศของเชื้อ
บอกว่าปัจจุบันประเทศไทยมีการระบาดในสายพันธุ์นี้แล้วนะคะ

ได้มีการรับการประสานจากทางกระทรวงสาธารณสุข
ให้ร่วมกันสืบสวนคลัสเตอร์ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
โดยได้รับข้อมูลว่าอาจจะเป็นคลัสเตอร์ติดเชื้อต่อเนื่องในประเทศ
จากคนที่ลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศไทยค่ะ
ทีนี้จากการถอดรหัสสายพันธุกรรมปรากฏว่า
มันคือสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะคะ
สำหรับเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ทั่วโลกเนี่ยกังวล
ตามหลักแล้วสายพันธุ์ที่น่ากลัวน่ากังวลมันมีหลักฐานชัดเจนเลย
ทำไมต้องน่ากลัวทำไมต้องน่ากังวล
เพราะมันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่า
หนึ่ง เป็นสายพันธุ์ที่มีความสามารถในการแพร่ระบาดของเชื้อได้ไว

สอง มีความรุนแรงของสายพันธุ์นั้นมากขึ้น
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่สายพันธุ์นั้นเนี่ย
มันไปลดประสิทธิภาพของแอนติบอดี้
คือปกติแล้วแอนติบอดี้ก็คือสารที่มันไปต่อต้านเป็นภูมิคุ้มกันให้เรา
มันสามารถสร้างได้ด้วยสองวิธี
วิธีแรกก็คือร่างกายรับเชื้อ
แอนติบอดี้มันก็จะเกิดขึ้นนะคะมันก็จะไปต้านโรค
เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไอ้ภูมิคุ้มกันที่มันเกิดขึ้น
สอง เราฉีดวัคซีนเข้าไปใช่ไหมคะ
พอฉีดวัคซีนซึ่งเป็นเชื้อโรคเข้าไป
มันก็ทำให้ร่างกายผลิตแอนติบอดี้ต้านเชื้อโรคขึ้นมา
แต่คราวนี้ไอ้สายพันธุ์เนี่ยสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ย
มันไปลดประสิทธิภาพของแอนติบอดี้
ทั้งสองชนิดคุณผู้ชมนี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าต่อไปนี้ใครก็ตาม
ที่ท่านเคยเป็นโรคโควิด สิบเก้า แล้ว แล้วคุณหมอบอกว่าร่างกายจะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเอง
แอนติบอดี้ที่สร้างโดยร่างกายโดยธรรมชาติเนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปเป็นภูมิคุ้มกัน
สำหรับสายพันธุ์แอฟริกาใต้ได้แล้ว น่าเป็นห่วง อันนี้น่าเป็นห่วง
หรือสองใครก็ตามที่รับวัคซีนไปแล้วอันนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ตีพิมพ์แล้วนะคะคือใครก็ตามที่รับวัคซีนไปแล้วโดยเฉพาะซีโนแวค
ไม่สามารถที่จะป้องกันสายพันธุ์แอฟริกาใต้ได้
อันนี้หลายคนกังวลพวกเรากำลังฉีดกันอยู่เนอะซิโนแวค
ถ้าเกิดว่ามีสายพันธุ์นี้มาแล้วการฉีดไปมันจะป้องกันเราได้มากน้อยเพียงใด
ความน่าวิตกกังวลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็หลังจากที่มีสายพันธุ์นี้ปรากฏออกมานะคะ
กระแสเรียกร้องการนำไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์น่าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
มีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะล่าสุดเห็นบอกว่าโมเดอร์น่าเนี่ยจะเข้าไทยแล้ว
โดยโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคะ
อ่าทีนี้คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นายแพทย์สุกิตสิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า
ขณะนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้สั่งการลงไปที่
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดตรัง
ก็เป็นจังหวัดในพื้นที่ปากใต้นะคะ
ให้เก็บตัวอย่างสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่จังหวัดโดยรอบเพื่อนำไอ้เชื้อเหล่านั้นเนี่ย
ถอดรหัสทางพันธุกรรมนะคะมาถอดรหัสทางพันธุกรรม
ว่ามันคือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ในพื้นที่หรือไม่นะคะ
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดนราธิวาสอย่างที่บอกไป
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือเร่งตรวจเชิงรุกค่ะ
เร่งตรวจสายพันธุ์ถอดรหัสพันธุกรรมเชิงรุกนะคะ
ขณะเดียวกันนี่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม
คุณหมอธีรวัตรเหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
เกี่ยวกับเชื้อโรคสายพันธุ์แอฟริกาใต้โดยท่านระบุข้อความที่ท่านอ่านไปด้วยเลยนะคะ
สมทบสายพันธุ์อินเดียวัคซีนปูพรมต้องฉีดเร็วที่สุด

คุณหมอธีรวัตรยังระบุข้อความบอกว่า
วินัยสูงสุดอินเดียแอฟริกาใต้
ถ้าระบาดมากกว่านี้แน่นอนสาวไทย
สายไทยนะสายกำเนิดในไทยเนี่ย
เราเป็นที่รวมตัวนานาชาติสายกำเนิดอังกฤษ อินเดีย แอฟริกา รอแต่จะมีสายพันธุ์ไทยเองรักษา ตัวนะครับ อืม
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เมื่อวานเนี่ยพอถามถึงวัคซีนว่ายี่ห้อใดจะสามารถป้องกันสายพันธุ์แอฟริกาใต้ได้นะคะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ
ท่านได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุบอกว่าวัคซีนที่สามารถป้องกันเชื้อสายพันธุ์นี้ได้ได้แก่ก็มีแค่ไฟเซอร์ กับโมเดอร์นา
แพทย์เนอะ ที่คุณหมอเขาเอามาชี้แจง ใช่ค่ะ

เพราะฉะนั้นก็นี่แหละค่ะที่ทำให้ดิฉันเมื่อเช้าเข้ารายการผิดๆถูกๆ

หวังใจว่าไอ้สายพันธุ์แอฟริกาเนี่ย
มันจะไม่ระบาดในไทยไปมากกว่านี้
ค่ะคือตอนนี้เนี่ยภาวนานะคะ
ตอนนี้คุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ

วัคซีนตัวนี้มันจะมีประสิทธิภาพถึงขั้นว่า
มันสามารถที่จะไปเปลี่ยนรหัสพันธุกรรม

ถึงแม้ว่าเจ้าไวรัสเนี่ย
มันจะกลายพันธุ์ไปเป็นพันธุ์ใดก็ตามนะฮะ
หวังว่าทุกคนจะได้วัคซีนกันอย่างทั่วถึงและเร็วที่สุดเนาะ